คุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้กันหน่อยแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดมีคนตายแล้วจะให้คุณผู้ชมช่วยกันตามหารถกระบะคันนี้
ที่เป็นคนก่อเหตุป้ายทะเบียนห้ากไก่สเสือแปดห้า
เขาทำอะไรลงจากสะพานมาคุณนึกภาพมีด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์
กลัวถอยหลังค่ะแล้วไปชนเข้ากับมอเตอร์ไซค
จนทำให้คนขี่เขาเสียชีวิต โอ้ถึงบอกว่าตามหารถคันนี้นะคะเพราะหนีไปแล้วค่ะ

ต้องไปตรวจสอบหลังจากที่รู้ว่ามีรถกระบะไปชนกับมอเตอร์ไซค์ค่ะ
แล้วขับหลบหนีจนคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
ที่ถนนฉลองกรุงค่ะมุ่งหน้าไปตรงหนองจอก

ที่เกิดเหตุบริเวณนั้นลองดูสะพานนี้นะคะ

ด้านหน้ารถเนี่ยสภาพพังยับเยินเลย
แล้วไปพบศพของนายวรวิทย์ทองรอดอายุ สามสิบสี่ ปีค่ะ
เป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง
สภาพศพของเขานะคะบาดแผลที่ใบหน้าเนี่ยชะกันเลย
แล้วตำรวจบอกว่าสอบสวนทราบมาแบบนี้
คนตายก็คือนายวรวิทย์นะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนฉลองกรุง
จะไปที่หนองจอกเพื่อจะกลับบ้าน
มาถึงตรงสะพานตรงนี้รถกระบะค่ะถอยขึ้นมาบนสะพาน
จนกระทั่งกลายเป็นตัวเขาเองเขามาทางถูกนะ
แต่กระบะถอยขึ้นเลยทำให้ถอยไปชนเข้ากับทางด้านของนายวรวิทย์
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะลงสะพาน
สุดท้ายเขาก็เลยหน้าฟาดไปกระแทกกับตรงนั้นเลยคุณผู้ชม
ตรงสะพานนะคะทีนี้ตำรวจบอกว่าน่าจะมาจากสาเหตุที่กระบะคันนี้
พยายามจะหนีด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล

พอเห็นปุ๊บถอยหนีไงคุณไม่รู้จะไปยังไง
แล้วพอถอยขึ้นมาก็ชนมอเตอร์ไซค์เข้าสิ

ภรรยาของนายวรวิทย์นะคะนางบีอายุ ยี่สิบเก้า ปีบอกว่า
ตอนนั้นจริงก่อนจะเกิดเหตุสามีโทรหานะ
แล้วบอกเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะก็ยังคุยกันอยู่
เอ๊ะทำไมมันเลยเวลาไปนานแล้วก็เลยพยายามโทรหาโทรหาไม่มีใครรับ
จนกระทั่งมารู้มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยรับสายบอกว่า
เนี่ยสามีเสียชีวิตแล้วนะจากอุบัติเหตุ
เธอบอกว่ารับไม่ได้นะคะเสียสามีแบบกระทันหัน
อยากให้คนขับกระบะกลับมารับผิดชอบ
เป็นรถกระบะเขาหนี ด่วนหนีทาง ด่านตรวจอะจ๊ะเขาก็ถอยถอยหนีแล้วแบบเขาชนแฟนหนู แล้วเขาก็หนีไปเลยค่ะก็อยากให้เขามีจิตสำนึกค่ะกลับมารับผิดชอบ แล้วก็อยากแบบว่าให้แฟนหนูได้รับความเป็นธรรม
คุณผู้ชมคงงว่าที่ขวัญบอกให้ช่วยกันตามหากระบะคันนี้
แล้วบอกป้ายทะเบียนได้ชัดเจนเพราะอะไร
คุณรู้ไหมตอนเกิดอุบัติเหตุป้ายทะเบียนหล่นค่ะ
แล้วนี่แหละค่ะน่าจะเป็นอีกเบาะแสที่ตำรวจต้องตามนะคะ
กระบะแม้จะยังไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้อหรือรุ่นอะไรหรือสีอะไร
แต่สิ่งที่เป็นหลักฐานได้เลยคือป้ายทะเบียนนี้
กไก่สเสือแปดห้าหนึ่งสามป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครค่ะ

ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตามตัวให้เจอค่ะ
ร่างของผู้ตายเจ้าหน้าที่ส่งไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะ
ก่อนมอบให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลต่อไปเสียใจ ด้วยนะคะครับ